เรื่องของการทำนาของเรานะครับ

หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีมาช่วย
ไม่ว่าจะเป็นรถนำนาเอ่ยรถไถเอ่ย
ไหนจะโดนสารพัดอย่าง ใช่แล้ว
ข้าวเหนียวให้ผลผลิตเป็นตัน
ต้นทุนต่ำที่อีสานสกลนครนะคะ
เขาทำกันยังไงติดตามเลยในช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง

ถ้าอยากรู้เคล็ดลับฟังทางนี้
วันนี้มีสูตรเด็ดเก็ดเกษตรของคุณนิรัตน์พรมมี
ผู้มีประสบการณ์การทำเกษตรมากกว่า สิบห้า ปี
และปัจจุบันเป็นเจ้าของแบรนด์พันธุ์ข้าวเหนียวไหมแก้วมิ่งขวัญ
ด้วยความเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้า
จึงได้นำเทคโนโลยีและเครื่องจักรมาปรับใช้เพื่อลดต้นทุน
จากเคยใช้แรงงานเข้ามาช่วยจำนวน สิบ คน แต่ปัจจุบันลดเหลือ สอง คน
ที่สำคัญปลูกพันธุ์ข้าวเหนียวคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด
ขายไปทั่วภาคอีสานสร้างรายได้งามตลอดทั้งปีครับ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างในการทำนาครับ
ผมใช้เทคโนโลยีในทุกช่วงของการปลูก
เริ่มตั้งแต่การปักดำผมใช้เครื่องปักดำนาเพื่อประหยัดเวลา
วันหนึ่งปลูกได้ ห้า ไร่ และจะใช้โดรนหว่านปุ๋ย และพ่นยาเพื่อประหยัดเวลา
และใช้เครื่องแยกเมล็ดพันธุ์สำหรับคัดพันธุ์ข้าว
ทำให้คัดคุณภาพเมล็ดข้าวได้ตามต้องการครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมครับที่ทำให้ได้ผลผลิตตลอดทั้งปี
เริ่มตั้งแต่การเตรียมแปลง การคัดพันธุ์ข้าว การเพาะกล้า การกำจัดวัชพืช
รวมถึงการบำรุงธาตุอาหารด้วยปุ๋ยตรากระต่าย
รวมทั้งใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยเพื่อเป็นการควบคุมต้นทุนครับ
แล้วทำยังไงให้เมล็ดพันธุ์ข้าวของเราได้ผลผลิตมากกว่า หนึ่ง ตันต่อไร่ครับ
ข้าวอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ วัน เราจะใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สิบห้า สิบห้า
ผสมกับปุ๋ยตรากระต่าย สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ สัดส่วน สองต่อ หนึ่ง

ช่วงนี้คือบำรุงสร้างรวงช่วยให้ใบเขียวเข้ม
ให้แทงรวงได้ดี ออกได้สุดรวงเลยครับ
ผลผลิตดีเพราะใส่ใจในทุกรายละเอียด
ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจคุณนิรัตน์
เพื่อเพิ่มภูมิผลผลิตปุ๋ยตรากระต่าย
ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร ชัวร์เด

ได้แล้วเรียบร้อยเคล็ดลับเทคนิคดีนะคะ